สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมีคำตอบค่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมระยะนี้
เราถึงมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีแดงเลือดนะคะหลายคนบอกว่า
เอ๊ะเกิดอาเภษหรือว่าพายุจะเข้าหรือเปล่าแต่คำตอบทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
คุณผู้ชมที่เห็นท้องฟ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ
เกิดจากฝุ่นละอองค่ะที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศ
สะท้อนกับแสงแดดยามเย็นบวกกับมีลมหนาวค่ะ
พัดเข้ามาทำให้ท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีแดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเองค่ะ
ไม่ใช่อาเภษหรืออะไรนะคะคนโบราณเนี่ยเรียกว่าผีตากพระอ้อมค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยของเราระยะนี้ฝนยังคงตกเยอะนะคะ
เหนืออีสานค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ฝนยังเยอะอยู่ค่ะคุณผู้ชมร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
บริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยคลื่นจะสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ฝนยังคงตกเต็มฟ้าค่ะร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
คุณผู้ชมคะมนุษย์เราเนี่ยมักจะหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะคะ
ที่ประเทศจีนค่ะถึงแม้ว่าจะมีการสร้างถนนเลาะภูเขานะคะ
แต่ก็มีการเจาะอุโมงข้างใต้ค่ะให้น้ำตกสามารถไหลผ่านได้นะคะ
เป็นอีกวิธีที่สามารถให้มนุษย์ของเราอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ